อยากให้ทุกผู้ชมดูเรื่องนี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหต้องบอกว่าน่าตกตะลึง
เป็นเรื่องที่แปลกค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระรูปนี้กันแน่ครับ
คือตำรวจที่หนองบัวลำพูเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีพระมรณภาพ
อยู่ในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่หนองบัวลำพูนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะนะฮะพอไปถึงเนี่ยมันน่าตกตะลึงยิ่งกว่านั้น
เพราะพระที่มรณภาพเนี่ยท่านอายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าสำนักสงฆ์
แต่สภาพศพก็คือศีรษะเนี่ยขาดออกจากร่างนะฮะ
ลักษณะคอเนี่ยถูกบั่นขาดไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะและประเด็นคือไม่มีใครติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตของพระรูปนี้นะคะ
นี่แหละ เนื่องด้วยลักษณะการเสียชีวิตเนี่ยมันควรที่จะสงสัยว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
หรือเกิดอะไรขึ้นกับพระรูปนี้กันแน่คนในครอบครัวญาติพี่น้องก็ไม่เกิดคำถาม
พระลูกวัดเองลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่มีการพูดถึง
ไม่ติดใจเลยไม่ติดใจสาเหตุการตายแต่ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยนี่ฮะ
พระธรรมกร ฐานธรรมโมนะครับอายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ภูหินกองที่หนองบัวลำพู
สภาพศพถูกตัดหัวนะฮะศีรษะเนี่ยขาดออกจากร่างเลยนะครับ
มรณภาพอยู่ที่สำนักสงฆ์นะครับแต่ครอบครัวญาติพี่น้อง พระแม่ชี
ที่อยู่ในสำนักสงฆ์ไม่มีใครติดใจเลยมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ฮะทุกผู้ชมครับโอ้โห นี่ฮะคือเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นสิบห้าเมษายนนะครับ
ช่วงสายสายที่สพเมืองหนองบัวลำพูได้รับแจ้งเหตุ
แล้วก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับนี่คือภาพของพระธรรมกรนะครับ
ตอนที่ท่านยังมีกิจนิมนต์ต่างอยู่ที่สำนักสงฆ์นะฮะสำนักสงฆ์ภูหินกองนะครับ
อยู่ที่บ้านนาแคตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู มันเป็นสิ่งที่ ตำรวจบอกตกตะลึงเลยอะนะฮะเพราะว่าสภาพศพของพระธรรมกรถูกคมมีดบั่นจนศีรษะเนี่ยคอเนี่ย
หลุดออกจากบ่าฮะ แต่พอไปถึง ยิ่งน่าแปลกใจไปอีกก็คือ
ศพของพระธรรมกรเนี่ยท่านถูกบรรจุอยู่ในโลงเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคือญาติพี่น้องแม่ชีพระในสำนักสงฆ์จัดการศพเรียบร้อยหมดแล้ว ค่ะ
ศิลปลูกหาทุกคนในวัดไม่มีท่าทีตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งวันที่เกิดเหตุนะครับครอบครัวกับญาติของพระธรรมกรเนี่ย
อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ศพของหลวงพ่อถูกตัดคอนะครับแต่ทำไมคนในวัดคนในครอบครัวไม่มีใครติดใจเอาความ
มันเกิดอะไรขึ้นคือคำถามคือถ้าจะเป็นการฆาตกรรม
แต่ทำไมญาติไม่ติดใจ หรือว่าจะฆ่าตัวตายแต่โอ้โหคนเราจะสามารถ บั่นคอตัวเองได้ขนาดนั้นเลยเหรอ

วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือภาพของหลวงพ่อนะฮะตอนที่ท่านมีกิจนิมนต์อยู่ที่สำนักสงฆ์นะครับ
เพราะว่าเราได้ยินข่าวก็แบบมันมันน่าแปลกใจชวนสงสัยไปหมดนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่นะฮะนี่คือสำนักสงฆ์ภูหินกองนะครับ
คือสภาพของสำนักสงฆ์เนี่ยตั้งอยู่บนเขานะครับ
คนในพื้นที่เขาจะเรียกกันในชื่อภูคำไก่
ตรงนี้นะฮะจะมีพระพิคเนธนะครับที่ตั้งอยู่ที่สำนักสงฆ์ตรงนี้นะครับ
ในวัดก็มีเจดีสีขาวหรือว่าสรรพสังวรเจดีอะ
อยู่หน้าสาราการประเรียนด้วยเมื่อสักครู่นี้ก็รูปปั้นพระพิคเนตองค์สีฟ้าเนี่ยฮะ
ด้วยมีรูปปั้นต่างอยู่เยอะแยะไปหมด
บรรยากาศที่สำนักสงฆ์วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ค่อนข้างเงียบ
ที่นี่เนี่ยนะฮะมีพระจำพรรษาอยู่สองรูปนะครับมีแม่ชีอยู่ห้าถึงหกคนนะครับ
มีผู้ดูแลวัดหรือว่าสำนักสงฆ์เนี่ยอีกสี่คน ทุกคนก็สีหน้าเศร้าหมองนั่นแหละนะฮะ
เกี่ยวกับการมรณภาพของพระธรรมกรท่านเจ้าสำนักสงภูหินกองนะครับ
แต่ที่น่าสังเกตก็คือมีมาลัยดอกไม้วางอยู่ในพาน
ตั้งอยู่บนแท่นปูนสีฟ้ากับสีเทาตรงนี้สี่เสาด้วยกัน
อยู่หน้าสาราการประเรียน คล้ายๆกับนี่ฮะ เหมือนกับสักการะบูชาอะไรบางอย่าง
ถามว่าถ้าเจ้าสำนักสงฆ์มรณภาพก็อาจจะมีเรื่องของพิธีส่งพิธีศพ
ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะครับ แต่ไม่มีการตั้งศพของพระธรรมกรบำเพ็ญกุศลนะฮะ อืม
แต่ว่าเนี่ยมีลักษณะแท่นตั้งบูชาดอกไม้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้วตามหลักการแล้วเนี่ยนะคะลักษณะการมรณภาพของพระรูปนี้
ถือเป็นการมรณภาพแบบผิดธรรมชาติ ตามหลักแล้วเนี่ยคนใกล้ชิดก็จะต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ครับ
หรือว่ามีการชนะสูตรพลิกศพ แต่ไม่มีเลยนะคะมีการฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำ ถูกต้อง
พนักกิจแล้วด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่ช่วงบ่ายสิบห้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าพระลูกวัดของสำนักสงภูหินกองให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าพระธรรมกรเจ้าสำนักสงฆ์มรณภาพด้วยการถูกบั่นคอศีรษะหลุดออกจากบ่าจริงๆ
พระลูกวัดยืนยันแบบนี้จริงแต่ประเด็นคือทำพิธีชาปนกิจไปแล้วนะคะ
ตั้งแต่บ่ายสิบห้าเมษายน คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าสิบห้าเมษา
ตอนบ่ายชาปนกิจเลยค่ะ เจ้าที่มาตรวจเสร็จบ่ายชาปนกิจเลย
ทีนี้ค่ะพระลูกวัดรูปนี้ก็บอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
การมรณภาพของพระธรรมกรเนี่ยนะคะ เป็นความตั้งใจของพระธรรมกรเอง ครับ ฮะ
เป็นความตั้งใจเองทีมข่าวของเราก็ฮะเหมือนที่คุณภาคภูมิฮานี่แหละ
ก็ช็อกแล้วก็ตกใจค่ะ แบบคอขาดศีรษะหลุดออกจากบ่า
เป็นความตั้งใจค่ะทีมข่าวเราตกใจนะคะที่ได้รับคำตอบแบบนี้จากพระลูกวัด
ที่สำนักสงภูหินกองแห่งนี้นะคะ ทีมข่าวของเราก็เลยถามเพิ่มว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ อื
ลักษณะการมรณภาพคือถูกบั่นคอหลุดออกจากบ่าเนี่ย พระธรรมกรตัดคอตัวเองได้ยังไง เออ
ทำได้ยังไงพระลูกวัดบอกว่านี่คือการถวายเป็นพุทธบูชา
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระลูกวัด ลูกศิษย์ลูกหาคนในครอบครัวก็เลยไม่มีใครติดใจ อืม
มรณภาพของพระธรรมกรค่ะเพราะเป็นความตั้งใจเป็นความประสงค์ของพระธรรมกรเอง
มีการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วด้วยนะคะ ไม่ใช่การฆาตกรรมนะคะเดี๋ยวฟังพระลูกวัดดูค่ะ
ทางพี่น้องเขาก็เพิ่งกลับเมื่อวานเนี่ยเขาก็เขาบอก เขาก็ตั้งใจอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วพี่น้องก็ไม่ได้ห้ามเหรอ ก็เขาพี่น้องเขาก็ทราบข่าวอะไรพอสมควรเขาเขาพูดอย่างนี้มาห้าปีแล้ว
คุณผู้ชมคะรายงานจากตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูก็ตรงกันเลยกับข้อมูลของพระลูกวัด
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมานะคะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบห้าเมษายนตอนสิบโมงครึ่ง
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุคนตายผิดธรรมชาติที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
ก็ขึ้นไปตรวจสอบพร้อมกับทีมแพทย์ ศพก็คือศพของพระธรรมกรฐานธรรมโมหรือว่าวังปรีชาอายุหกสิบแปดปี
คือศพเนี่ยค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคุณผู้ชมถูกบรรจุในหีบศพเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็มีการเขียนรายงานนะคะว่าสภาพศพคือคอขาดออกจากบ่าจริง
และเจ้าหน้าที่เองก็ตกใจเพราะพระธรรมกรฆ่าตัวตาย
ด้วยการใช้เครื่องประหารชีวิตสมัยโบราณหรือกิโยตินในการตัดคอตัวเองค่ะ
ใช้กิโยตินลักษณะแบบนี้ตามภาพกราฟิกของเรานะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
คล้ายกับเครื่องในการประหารชีวิตในสมัยโบราณมีใบมีดอยู่ด้านบนแล้วก็เป็นลักษณะสูงมีเชือกผูกอะนะ
ตัดเชือกใบมีดก็จะหล่นลงมาแล้วก็ตัดคอค่ะครับมีการเขียนจดหมายลาตายเอาไว้แล้วด้วยนะคะ
เมษายนที่ผ่านมาบอกว่าเป็นความต้องการของพระธรรมกรตั้งแต่ห้าปีก่อน
ครบกำหนด สิบห้า เมษายน ที่ทำลงไปเพราะต้องการถวายหัว
เป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้าวิธีการคือตัดหัวตัวเองค่ะ
เชื่อว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์ต่อไป
ครอบครัวก็เลยไม่ติดใจนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อย
นี่คือมีการเขียนจดหมายลาตายเอาไว้ก่อน

แล้วก็อ้างว่าเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแต่พระพุทธเจ้า
ทีมข่าวไปเจอคุณผู้ชมคะรูปปั้นนี้ภาพซ้ายมือนะคะ

เป็นหุ่นปั้นอยู่หน้าสาราการประเรียน
คุณผู้ชมลองสังเกตดูแปลกไหมคะ

เป็นหุ่นปั้นผู้ชาย
ถอดเสื้อนุ่งโจงกระเบน

แต่ไม่มีศีรษะศีรษะถืออยู่แบบนี้

เป็นท่าเหมือนกับวางศีรษะเอาไว้ในมือแล้วยื่นไป

ยื่นออกไปทางเจดี
เจดีที่ชื่อว่าสรรพสังวรเจดี
อ้างว่าเป็นการถวายหัว
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
นี่ค่ะนี่คือข้อมูลที่เราได้มาจากพระลูกวัดที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ
แล้วก็ตรงกับข้อมูลที่ทางตำรวจไปตรวจสอบสภาพศพแล้วก็เขียนรายงานเอาไว้นะคะ

จะมีการติดป้ายคำอธิษฐาน
ใจความระบุว่าข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้าค่ะนี่คือคำอธิษฐานที่เขียนเอาไว้
และมีข้อความเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
ข้าพระพุทธเจ้าขอสักการะบูชา พระธรรม พระสงฆ์ด้วยเลือด เนื้อและกระดูกของข้าพระพุทธเจ้า
บุญกุศลแห่งการบูชานี้จงเป็นพละปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ข้าพระพุทธเจ้าได้บรรลุปัจเจกโพธิญาณ
ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตการเบื้องหน้านี้ด้วยเถิน
นี่ค่ะมีข้อความแบบนี้ค่ะ ทีมข่าวได้ข้อมูลจากแม่ชี และพระในวัดนะคะ
บอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมพระธรรมกรที่มรณภาพไปเนี่ยนะ
รวมถึงลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุสิตต่างเนี่ยนะเขาช่วยกันนะคะ
ผสมปูนปั้นหุ่นอันนี้ค่ะอยู่ที่ด้านหลังเจดีคือเขาช่วยกันสร้างขึ้นมา
ต้นเดือนเมษายนพระธรรมกรกับลูกศิษย์ช่วยกันสร้างเครื่องกิโยติน
หรือว่าเครื่องประหารชีวิตนะคะ ความสูงประมาณสี่เมตร ครับ
สร้างเครื่องกิโยตินขึ้นมาข้างกับหุ่นหุ่นนี้ค่ะ
ลักษณะคือเตรียมการเอาไว้ก่อนตั้งใจเอาไว้อยู่แล้ว
มีการสร้างสิ่งต่างเหล่านี้เพื่อเตรียมการที่จะฆ่าตัวตาย
ด้วยการตัดคอแล้วอ้างว่าถวายแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
คือในพุทธการมีเรื่องการถวายลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวเราถามพระท่านให้นะครับท่านผู้ชม
แต่ถ้าท่านดูภาพตรงเนี้ยรูปปั้นตรงนี้เนี่ย
นี่ไงฮะที่อยู่ที่สำนักสงฆ์นะครับ
แล้วจะมีเครื่องสูงสูงลักษณะกิโยตินเนี่ยอยู่ใกล้
ด้วยท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เมื่อสิบห้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนที่พระธรรมกรเห็นไหมฮะ
ลักษณะเครื่องกิโยตินเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะครับ
ที่ตำรวจได้ข้อมูลจากการตรวจสอบนะครับ
ตอนประมาณตีห้ายี่สิบนาที
ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระธรรมกรพอดี

พระธรรมกรพร้อมกับพระแล้วก็แม่ชีในสำนักสงฆ์
มานั่งทำวัดเช้าสวดมนต์บนสาราการประเรียน ห่างจากหุ่นปั้นถวายหัว
แล้วก็เครื่องกิโยตินแค่สักประมาณสิบเมตร มีญาติญาตินะครับมีครอบครัว
มีผู้ที่เลื่อมไถศรัทธานะครับ ในพระธรรมกรสวมชุดขาวมาสวดมนต์ในศาลากันด้วยนะครับ
หลังจากนั้นพระธรรมกรได้เดินลงมาจากสาราการประเรียน แล้วตรงไปที่เครื่องกิโยติน
ไปถึงก็ไปนั่งยองก้มหน้าเอาคอเนี่ยพาดเอาไว้ตรงใบมีด
ตรงที่มันจะตกลงมาพอดี แล้วก็ใช้มีด ตัดเชือกที่ผูกกับใบมีดขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านบน
ซึ่งพอตัดปุ้งปุ๊บไปเนี่ยใบมีดด้านบนเนี่ยมันก็จะหล่นลงมาเพราะว่ามันจะถ่วงเอาไว้
ด้วยก้อนปูนถ่วงน้ำหนักมันจะตกลงมา ค่ะ
ก็ทำให้ใบมีดเนี่ยตกลงมาแล้วก็เฉือนไปที่คอของพระธรรมกร
ศีรษะท่านก็ขาดกระเด็นออกจากร่าง แต่คำถามก็คือว่า ตอนที่ท่านเดินลงมาเนี่ย
มีใครเห็นหรือไม่อย่างไร ค่ะ ได้ห้ามกันไหม หรือว่าอะไรยังไงตรงเนี้ย
มันก็ต้องไปขยายผลต่อนะครับ ค่ะนี่นะคะคือลักษณะของเครื่องกิโยตินนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงเสียงนี้
เป็นเสียงลูกศิษย์ผู้หญิงคนนึงนะคะที่อยู่ในสำนักสงฆ์แห่งนี้
เขาบอกว่าเรื่องนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องจริงแล้วคนที่นี่ไม่มีใครตกใจ
ไม่มีใครแตกตื่นตกใจอะไรเพราะเขาเข้าใจว่านี่คือการสร้างบารมีค่ะ
เขาเข้าใจกันไปเองว่านี่คือการสร้างบารมีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
เขามองว่าก็ไม่มีใครทำให้พระท่านมรณภาพ และพระท่านก็ไม่ได้วิกลจริต ครับ
ท่านมีสติสัมปชัญญะดีท่านเตรียมการมาเป็นอย่างดีท่านไม่ได้ปิดบังอะไร
ท่านบอกล่วงหน้าห้าปีแล้วนะคะห้าปีแล้วก่อนที่จะมาฆ่าตัวตายในลักษณะแบบนี้ ครับ
มันคือการสร้างบารมี ไม่ได้ศึกษา คำสอนประวัติของพระพุทธเจ้าเลยใช่ไหมถึงมาถาม

เข้าไปหาครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่และขอฟังธรรมะจากท่านนะ
จะได้เข้าใจเพราะว่าแม่ชีไม่ใช่ผู้รู้
ถ้าคนได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าประวัติของพระพุทธเจ้า
และฟัง ครูบาอาจารย์ท่านเทศสอนอย่างเข้าใจ
ก็จะเข้าใจว่านี่คือการสร้างบารมี อ่า มันจะไป

สติสัมปชัญญะท่านครบทุกอย่าง
การที่ท่านท่านทำครั้งนี้ท่านไม่ได้ปิดบังอะไร
เพราะท่านมีการบอกล่วงหน้าตั้งห้าปี
แล้วอย่างที่คุณภาคภูมิพูดไว้นะคะว่า

ถ้ามีคนเห็นทำไมไม่มีใครห้าม
คือในคลิปเนี่ยนะคะได้มีการชี้แจงเรื่องที่คนสงสัยค่ะว่า
หนึ่งคือมีคนเห็นไหมสองคือทำไมไม่มีใครห้ามเลย
ผู้หญิงคนนี้ค่ะบอกว่าเธอเองก็รับรู้
เพราะว่าท่านบอกมานานแล้ว
แล้ววันเกิดเหตุช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ทุกคนปฏิบัติธรรมกันอยู่ทุกคนอยู่บนสารา
ไม่มีคนเห็นค่ะไม่มีใครเห็น
คือท่านบอกว่าท่านจะกระทำลักษณะแบบนี้แต่ว่าตอนก่อเหตุไม่เห็น
ไม่เห็นไม่มีใครเห็นถามว่ามีคนอยู่ไหม
มีคนอยู่แต่ปฏิบัติธรรมกันอยู่บนสารา
ก็เลยไม่เห็นจังหวะที่ท่านใช้เครื่องกิโยตินตัดศีรษะตัวเอง
คือคนที่นั่นมาเห็นอีกทีคือท่านทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ

ทำไมไม่ไม่มีใครห้ามกันเลย อ่า การห้ามเนี่ยมันห้ามทุกคน ห้ามทุกคน แล้วทำไมแต่ไม่มีใครเห็นใช่ไหมฮะหรือว่าไงฮะ

ก็คือว่ามันก็เห็นพร้อมกันคนวัดน่ะ
มันไม่ได้ คือคนวัดเขาสวดมนต์นั่งภาวนากันอยู่

ไม่เห็นคือจบเสร็จแล้วก็เห็น

คือไม่ได้เห็นว่ากำลังจะทำนี่ไม่ได้เห็น
การที่ท่านสร้างบารมีอย่างนี้

ท่านสร้างมาแล้วในภพชาติ
แล้วมาชาตินี้ท่านรู้วาระของท่านแล้ว

หรือวิปลาสในสติสัมปชัญญะท่านครบทุกอย่าง
แล้วท่านไม่ได้ไปด้วยจิตเศร้าหมอง
ท่านไปด้วยจิตที่ปรารถนาสร้างบารมี

ในสมัยพระพุทธกาลก็มี
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบดูนะคะ

กับจุดที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาและคนในวัดบอกว่า
ปฏิบัติธรรมกันอยู่บนสาลาแล้วมองไม่เห็นเนี่ยนะคะ
ว่าตอนที่พระท่านใช้เครื่องกิโยติน

มองเห็นไหมมุมจากสาราไปถึงเครื่องกิโยตินเนี่ยนะคะ
สาราแรกค่ะ ที่อยู่ใกล้ที่สุดกับเครื่องกิโยตินเนี่ยนะคะ
ห่างกันสิบเมตรนะคะ
อีกสาลาห่างจากจุดที่เกิดเหตุห้าสิบเมตรนะคะ
ลักษณะตามแผนผังแบบนี้นะคะ
ถามว่ามันไกลกันไหมมันห่างกันไหม

ว่าช่วงที่พระใช้เครื่องกิโยตินตัดศีรษะตัวเองเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดจะมองเนี่ยนะถ้าเกิดมองไปอะมันเห็น
ถ้ามองจากสาราเนี่ยเห็น
แต่อาจจะด้วยความที่ว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้ว
ว่าพระท่านจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ก็พร้อมมีเครื่องกิโยตินมีการปั้นหุ่นขึ้นมา
แล้วก็ท่านบอกมีจดหมายบอกกล่าวว่าจะทำแบบนี้แบบนี้
ก็เลยคนเลยไม่ตกใจไม่มีใครวิ่งมาห้าม
แต่ทีมข่าวของเราแค่ลองสังเกตดูนะคะว่าท่านนั่งอยู่ในสารา
แล้วมองไปที่เครื่องกิโยตินถ้ามองนะถามว่าจะเห็นไหม

ในช่วงเวลานั้นนะเพราะว่าอย่างคนที่เขาให้ข้อมูลที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
บอกว่าทุกคนก็สวดมนต์กันอยู่นั่นแหละประมาณตีห้า
ยี่สิบอะค่ะก็เช้ามืดอะท่านลงไปตอนไหนเดินไปตอนไหนก็ไม่รู้มาเห็นอีกทีก็อ้าว

คือถ้าตามกฎหมายเนี่ยเขาจะมีอยู่มาตราหนึ่งนะฮะมาตราสามเจ็ดสี่เนี่ย
ถ้าไปเห็นผู้อื่นตกอยู่ในพยันตรายเท่าชีวิตแต่ไม่ช่วยตามความจำเป็นเนี่ย
อันนี้มีโทษนะครับโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับนะฮะ
ซึ่งตรงนี้ตำรวจต้องไปขยายผลว่าเออตกลงเขาเห็นหรือไม่เห็นนะฮะ
แต่ท่านผู้ชมครับถ้าฟังจากเมื่อสักครู่นี้อย่างจะเป็นพระที่คุณนฤทธิไปคุยด้วย
หรือว่าผู้หญิงเมื่อสักครู่ที่ให้ข้อมูลเนี่ย เขาจะไม่ใช้คำว่าพระธรรมกรท่านฆ่าตัวตายเลยนะ
จะบอกว่าเป็นการทำทานบรมีอันยิ่งใหญ่ ทำปรมัตทานเพื่อที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
ถวายศีรษะให้กับพระพุทธเจ้า เครื่องประหารชีวิตกิโยตินที่ พระท่านสร้างเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
พระธรรมกรเจ้าสำนักสงภูหินกองสร้างไว้เนี่ย สูงสี่เมตรนะครับ ติดใบมีดขนาดใหญ่
ความกว้างของใบมีดสี่นิ้วยาวหนึ่งเมตร ใช้เชือกดึงใบมีดขึ้นไปข้างบนยอดเสานะครับ
เพราะฉะนั้นพอคนที่เอาตัวไปพาดหรือว่าเอาคอไปพาดแล้วตัดเชือกเนี่ย
ใบมีดด้านบนมันจะหล่นลงมาพอดี ลักษณะเป็นอย่างนี้นะฮะที่เขาสร้างเอาไว้นะครับ อืม
ค่ะ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบย้อนไปดูนะคะ ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาได้มีการโพสต์อะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
มีลูกศิษย์คนนึงค่ะโพสต์เอาไว้หกเมษายนนะคะ เช็คอินที่พักสงฆ์ภูหินกองเนี่ยแหละค่ะ ครับ
แล้วก็มีข้อความว่าใกล้ถึงเวลาแล้วเราอยากจะจากไปแบบเงียบเรียบง่าย
คำบอกกล่าวหลวงปู่ผมน้ำตาคลอนี่นะคะ
คงหมายถึงพระธรรมกรบอกลูกศิษย์เอาไว้
คาดว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะคาดว่าเจ็ดเมษายนค่ะ
โพสต์เรื่องสมัยพุทธกาลในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนก่อน
มีการถวายศีรษะเป็นพุทธบูชา
บุญบารมีนี้ส่งผลให้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
แล้วก็มีการยกตัวอย่าง
แล้วก็บอกว่าการถวายศีรษะเป็นทาน
ถือว่าเป็นการถวายชีวิต
นับเป็นทานระดับปริมัติบารมี
จึงมีอานิสงส์มากคนละเรื่องกับการฆ่าตัวตาย

ดังนั้นเนี่ยเขาเลยไม่ใช้คำว่าฆ่าตัวตายกรณีพระรูปนี้
แต่ตามหลักกฎหมายลักษณะแบบนี้คือการฆ่าตัวตายนะคะ
แต่คนในพื้นที่นะที่เขาเชื่อของเขานะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปถามพระที่ให้ท่านมาอธิบายเรื่องนี้แบบถ่องแท้ดีกว่า
เดี๋ยวฟังเรื่องราวอันนี้ก่อน สิบสอง ครับ
โพสต์ว่าถ้าเรารู้เวลาที่จะตาย เวลาที่เหลืออยู่นี้จะทำอะไร
เมษายนโพสต์ข้อความที่ระบุว่า
เป็นคำสอนของหลวงปู่ธรรมกรฐานธรรมโม
ซึ่งคำสอนที่โพสต์นั้นเป็นเรื่องความตาย
ว่าเกิดมาแล้วไม่ตายไม่มีตายทุกคน
แล้วที่พึ่งของเรามีหรือยัง
แล้ววันเกิดเหตุสิบห้าเมษายนเนี่ยนะคะ
ก็มีลักษณะของการโพสต์เอาไว้
คำสอนของหลวงปู่ธรรมกรฐานธรรมโมเรื่องทานศีลภาวนา
เป็นบุญกุศลทั้งนั้นแต่การปฏิบัติต้องปฏิบัติให้ถึงจิต
พอมาดูไทม์ไลน์เนี่ยนะคะการโพสต์ของลูกศิษย์เนี่ยค่ะ
ก็ทำให้มองเห็นได้ว่า
อย่างที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
อย่างที่พระลูกวัดให้ข้อมูลกับทีมข่าวมันก็ตรงกัน

เหมือนกับเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันที่สิบห้าเมษายน
เหมือนกับพระธรรมกรได้บอกลูกศิษย์ลูกหา
ได้มีการบอกเอาไว้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ
โพสต์ตั้งแต่หกเมษายนอะ โพสต์แทบไม่เว้นวันอะ ใช่ค่ะ
ข้ามวันเดียวคือสิบห้าเมษายนวันเกิดเหตุ
ไปโพสต์อีกทีสิบหกเมษายนนะครับ

เราไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าการมรณภาพของพระธรรมกร
ที่ถูกตัดศีรษะ อยู่หลังรูปปั้นมนุษย์หัวขาดในสำนักสงฆ
ซึ่งพระธรรมกรกับสำนักสงฆ์ก็สร้างขึ้นเอง
แล้วก็ตัดศีรษะด้วยเครื่องกิโยตินเนี่ย
วันเกิดเหตุสิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
ภายในภาพเนี่ยนะครับ ทางชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับเรา
ส่งรูปให้เราดูด้วยนะครับให้เราดูรูปด้วยนะครับ
นี่ครับ บอกว่า เครื่องอันนี้ มันสร้างจากไม้
ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรรู้แค่มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
เป็นเครื่องที่พระธรรมกร คงจะใช้เป็นเครื่องมือในการฆ่าตัวตาย
คือเครื่องที่เรียกว่ากุยโยตินนะครับซึ่งพระธรรมกรได้ทำการถวายชีวิต
ที่ลูกศิษย์บอกใช้เครื่องนี้ปลิดชีพตัวเอง
ชาวบ้านบอกว่าสิ่งที่พระธรรมกรทำนั้นถามชาวบ้านว่าคืออะไร
ชาวบ้านบอกว่าก็น่าจะเป็นการถวายศีรษะตัวเองเพื่อถวายชีวิตให้กับพระพุทธเจ้า

ตามที่สำนักสงฆ์บอกแต่ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้
เพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของคนในสำนักสงฆ์
หรือว่าลูกศิษย์หรือว่าชาวบ้านในพื้นที่
แต่ถ้าถามว่าทุกคนรู้ไหม ไม่ใช่แค่ลูกศิษย์ในวัดไม่ใช่แค่ครอบครัวของพระธรรมกร
แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็รู้ว่าพระธรรมกรเนี่ยจะถวายชีวิตด้วยการถวายศีรษะให้กับพระพุทธเจ้า
เพื่อจะรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในการต่อต่อไปอะไรประมาณอย่างนี้
ผู้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าวันที่สิบสี่เมษายนก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันยังเห็นพระธรรมกรมาเดินบิณฑบาตอยู่เลยนะครับ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับที่ชาวบ้านให้เราดู บอกพระธรรมกรเนี่ยยังมารับบาตรจากชาวบ้านอยู่เลย
ลูกศิษย์เองก็โพสต์นะครับ ภาพของพระธรรมกร วันที่สิบสี่นะลูกศิษย์มีข้อความบอกวันสุดท้ายที่รับบาตรปู่

นี่ฮะ คือลูกศิษย์นี่โพสต์เนี่ย พระเนี่ยเดินรับบาตรบิณฑบาต แล้วบอกวันสุดท้ายที่รับบาตรปู่ อืม

ว่าคือเขารู้กันหมดเลยว่า เดี๋ยวสิบห้าเมษายนวันรุ่งขึ้นวันคล้ายวันเกิดของพระธรรมกรด้วยเนี่ย ท่านจะทำแบบนี้

ครับ ไม่พูดอะไรมากมายก็มีบิณฑบาตแล้วก็แกก็ไม่ได้ถามถามอะไรแกใส่บาตรแกก็ให้พรแล้วแกก็ไปเลยแกละสังขารที่สิบห้าเนาะแกว่าวันที่
แต่แหมท่านผู้ชมครับคือทางความเชื่อทางศรัทธาก็ส่วนหนึ่งนะ

แต่เรื่องขั้นตอนเวลาเกิดเหตุเกิดคดีลักษณะแบบนี้ด้วยเนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่งนะ

เห็นไม่เห็นเรื่องหนึ่งนะแต่หลังจากพบว่ามีผู้เสียชีวิตหรือมีพระมรณภาพในสำนักสงฆ์เนี่ย
การแจ้งเหตุการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยมันเป็นไปตามขั้นตอนไหม

นี่คุณนฤทธิ์ไปคุยกับกู้ภัยท่านหนึ่งนะครับที่ขึ้นไปดูจุดที่พระธรรมกรมรณภาพนะครับ
ลูกศิษย์เขาบอกเป็นการถวายชีวิตอะ บอกว่าสิบห้าเมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุกันนะครับ
ว่ามีพระมรณภาพอยู่ในสำนักสงภูหินกอง กู้ภัยกับตำรวจก็ไปกัน
อย่างกู้ภัยท่านนี้บอกว่าพอไปถึงช่วงสายสายแล้วนะ

แต่เหตุการณ์เขาเกิดตีห้ายี่สิบไปถึงสายสายแล้ว
ไปถึงก็เห็นบรรดาลูกศิษย์ของพระธรรมกรกับญาติพี่น้องเกือบหกสิบคนนะฮะ
นุ่งขาวห่มขาวยืนล้อมโรงศพอยู่แล้ว

โรงศพเนี่ยมีร่างของพระธรรมกรอยู่แล้วนะครับ
กู้ภัยท่านนี้กับตำรวจไปถึงเนี่ย พบว่าลูกศิษย์ มาขอบอกว่า ให้อยู่ข้างล่าง
ห้ามขึ้นไปชนะสูตรพลิกศพ ตำรวจยังต้องทำความเข้าใจอยู่ตั้งนานบอกไม่ได้

มันเป็นตามขั้นตอนตามหน้าที่ยังไงก็ต้องชนะสูตรพลิกศพ ว่าสาเหตุการตายของผู้ที่เขาเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นลักษณะการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ

เป็นหลักการปกติอยู่แล้วต้องมีการชนะสูตร

สุดท้ายก็มีร้อยเวรกับแพทย์เวรเนี่ยได้ขึ้นไปตรวจสอบ ซึ่งจากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ที่ได้เข้าไปนะครับ
ทีแรกรู้แค่ว่าอ๋อศพเขาอยู่ในโรงแล้ว

ศพหรือว่าร่างของพระธรรมกรเนี่ยหลังจากที่ตัดศีรษะตัวเองไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกศิษย์ล้างเลือดหมดแล้ว แล้วเอาส่วนที่เป็นร่างอะ ใส่เอาไว้ในโรงศพนะครับ
ใส่แบบเรียบร้อยเลยส่วนศีรษะวางเอาไว้บนโลง
ไม่ได้ใส่ลงไปในร่างด้วย ข้างในโลงเนี่ยมีแต่ร่างที่ไม่มีศีรษะ
แล้วก็วางไว้ด้านหลังของรูปปั้นรูปปั้นถวายศีรษะ
ลูกศิษย์ห้ามทุกคนที่ขึ้นไปชนะสูตรศพ ถ่ายรูป ไม่ให้ข่าวอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็พูดแต่ว่านี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายไม่ติดใจอะไรด้วย
เพราะนี่คือการถวายชีวิตและจากไปอย่างสงบของหลวงพ่อ
พอไปถึงที่เกิดเหตุครับผมก็เจอพระ

พวกที่นุ่งขาวห่มขาวเพิ่งมาบวชชีพามประมาณนี้นะครับ
ก็จัดงานผมก็ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรหรือทำอะไร
พอไปถึงก็เห็นเพื่อนเอาร่างผู้ชีวิตใส่ในหีบใส่โลงไว้แล้วครับ
ตอนขึ้นไปไม่ได้ไปครับมีแต่พ่อขาวแม่ขาวขึ้นขึ้นไปชนะสูตรร่วมกับรอยเวรกับแพทย์เวร

เป็นโรงยาวเป็นตัวเพื่อนแล้วก็ด้านบนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเป็นศีรษะของเพื่อน
ก็เหมือนว่าพร้อมที่จะไปในวันนั้น ใช่ครับ
เขาเตรียมไว้หมดแล้วเขาเตรียมไว้หมดแล้วแต่ตามขั้นตอน แม่เราจะสามารถไปทำอย่างนั้นได้เลยเหรอ
ใช่ไหมล้างเลือดอะไรเรียบร้อยหมดเลยเอาใส่โลงแล้วก็ค่อยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับ
เราไปถามตำรวจด้วยนะครับพันตำรวจเอกประทีพท่านเป็นภูมิกับการสพเมืองหนองบัวลำพูนะครับ
บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับแล้วไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก็ได้เรียกพยานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำทุกปากแล้ว ค่ะ รวมถึงน้องชายของพระธรรมกรที่มรณภาพด้วย
พบว่าพระธรรมกรได้เตรียมการเอาไว้แล้วบอกกับลูกศิษย์บอกกับญาติพี่น้องคนรู้จักไว้นานแล้วว่าจะทำแบบนี้
เครื่องสังหารหรือว่า ปลิดชีพตัวเองทั้งหมดเนี่ยพระธรรมกรก็เป็นผู้ที่เตรียมเอาไว้
โดยน้องชายกับลูกศิษย์ยืนยันว่าพระธรรมกรทำคนเดียวไม่มีใครรู้เห็น มีการเขียนจดหมายสั่งเสียเอาไว้เรียบร้อย
วันเกิดเหตุสิบห้าเมษายนช่วงเช้ามืดญาติกับครอบครัวของพระธรรมกร วันนั้นก็ไม่รู้จริงๆ
เพราะว่าเป็นช่วงที่สวดมนต์กันอยู่บนสารา และไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ตำรวจบอกว่าเรื่องทั้งหมด สรุปว่าเป็นการ ฆ่าตัวตายนะครับไม่ใช่การฆาตกรรม ไม่ใช่การมีคนทำให้ตายนะฮะนี่ ที่ตำรวจสรุปเอาไว้นะครับ ค่ะ
นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะของทางสำนักทรงภูหินกองสำหรับลูกศิษย์ลูกหาบางส่วน
รวมถึงพระธรรมกรที่มรณภาพไปด้วยนะคะ แต่อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
จริงในเฟซบุ๊กอะนะคะของไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วก็
ข้อความหน้าจอให้ฟังตรงนี้ก่อน ฟังจากพระพยอมกันก่อนค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราไปสอบถามมาพระพยอมกัลยาโนท่านเจ้าอาวาส
วัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ถามถึงเรื่องราวนี้แหละ
เรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่ สำนักสงฆ์ภูหินกอง นี่แหละ ถ้าจะ ทำ ถวายนะ
เรื่องราวของเจ้าสำนักที่ตัดศีรษะอ้างว่าถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ
พระพยอม ท่านให้ สติเตือน สติแบบ นี้ ค่ะพระพ ยอมท่านบอ กว่าอามิสบูชาจะบูชาดอกไม้ธูป เทียนของแม้กระทั่งศีรษะ
ใครที่คิดจะทำแบบนี้เนี่ยนะ การกระทำแบบนี้เนี่ยนะ
จะช่วยศาสนาได้ยังไง ครับ นอกจากจะมองดูว่าเป็นเรื่องงมงาย
คือศรัทธาที่ไม่สัมปันยุทธ์ด้วยปัญญาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาแบบนี้
ท่านบอกว่าท่านเชื่อแน่นอนว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่รับสิ่งเหล่านี้หรอกค่ะ
พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ปฏิบัติบูชาดีที่สุดเช่นการรักษาศีลเนี่ยค่ะ
ชีวิตที่มีอยู่ควรทำประโยชน์ ไม่ใช่ทำร้ายหรือบรรทอนชีวิตตัวเองนะคะ
ถ้าการจะศรัทธาอะไร พุทธเจ้าบอกต้องสัมปยุตด้วยปัญญา
ถามจริงๆนะ พระพุทธเจ้าจะรับไหมที่ถวายศีรษะ ถวายหัวอย่างเงี้ย
ถ้าจะทำถวายนะ ปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้าท่านบอกปฏิบัติบูชาดีที่สุด
ทำไมเอาชีวิตอยู่รับใช้พระศาสนาดีๆ แล้วทำให้พระศาสนาของท่านยั่งยืน
อยู่เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ถามว่า เป็นพระแล้วทำอย่างเงี้ย
ช่วยศาสนาได้ตรงไหน ไอ้นั่นตัดลงมาคอขาดกระเด็น
แล้วบอกจะเอาไปเฝ้าถวายพุทธเจ้า พุทธเจ้าไม่รับสิ่งมีชีวิตแบบนั้น
และก็ไม่รับแน่นอนชีวิตที่อยู่ทวนทำประโยชน์
ก็ลายอื่นอย่าทำนะ ขอให้มีแค่นี้พอแล้ว
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ พระมหาไพรวันวรวโนพระวัดสร้อยทอง ครับ
ท่านก็ออกมาเตือนสตินะคะ ท่านก็บอกว่า
ไม่มีหลักคำสอนใดของพระพุทธเจ้าสอนให้ฆ่าตัวตายแล้วจะได้บุญกุศลค่ะ
กรณีนี้คาดว่าผู้ปฏิบัติน่าจะอ่านจากพระไตรปิฎกฉบับใดฉบับหนึ่ง
ที่นำมาเขียนแบบเข้าใจผิดเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ
ในความเป็นจริงการสละชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
หมายถึงการสละชีวิตเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่คนอื่น
ในกรณีที่ไม่มีทางเลือกอื่นจริงเช่นแพทย์ พยาบาลที่อยู่ในความเสี่ยงค่ะ
ต้องสละชีวิตเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ
ท่านก็ยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้
นี่คือการสละชีวิตนะเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ
นี่แหละทานบารมี หรือจ่าแซม ที่สละชีวิตเสียชีวิตจากการไปช่วยเหลือเด็กติดถ้ำอะที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอะ
แบบนี้เขาถึงจะเรียกว่าปริมติฐานหรือว่าการสละชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
สิ่งแบบนี้แหละถึงจะน่ายกย่องแต่การฆ่าตัวตายไม่ใช่นะคะ
สละชีวิตตัวเองอุทิศชีวิตตัวเองเป็นทานเนี่ย
แล้วไปหลงเข้าใจผิดเนี่ย แล้วไปทำอะไรอย่างนี้เนี่ยแทนที่มันจะเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ย
บางทีแต่มาว่ามันจะกลายเป็นความหลงผิด
ผิดเข้าใจผิดแล้วก็สอนกันผิดคิดว่าการตัดศีรษะเชือดศีรษะถวายเป็นพุทธบูชาได้บุญเยอะ ไม่มีพระเจ้า สรรเสริญเรื่องการปฏิบัติบูชา
ถ้ารักท่านเทิดทูลท่านง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปฆ่าตัวตายเลย
ปฏิบัติธรรมตามที่ท่านสอนเนี่ยปฏิบัติดีเป็นคารวะก็รักษาศีลห้า
แค่นี้ก็พอแล้วนี่ก็ได้อานิสงส์มโหลานแล้ว
ตัดหัวบูชาเนี่ย มันเป็นศาสนาอื่นไม่ใช่ศาสนาพุทธไม่สอนแบบนี้
ยังมีรูปปั้นเลยนะ ถวายศีรษะตัวเองมันมีตรงไหนเล่า
พระพุทธเจ้าสรรเสริญไว้ตรงไหนไม่มี
ที่เราอุทิศตัวเองแล้วอุทิศเพื่อเกิดประโยชน์กับคนอื่นจริงด้วยนะ
สละชีวิตตัวเองเพื่อรักษาชีวิตคนอื่นอย่างนี้เช่นเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ที่ยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยชีวิตคนอื่นเช่นคนจมน้ำคนอะไรอย่างนี้
หรือกรณีเรื่องเด็กติดถ้ำใช่ไหมมีคนอย่างจ่าแซม
ก็สละชีวิตตัวเอง เพื่อช่วยชีวิตเด็ก
นึกอยู่ดีไม่ได้คือฟังฝนอะไรจะไปตัดหัวตัวเองอย่างนี้ไม่มี
แต่คำถามก็คือว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้สำนักสงฆ์ภูหินกองที่หนองบัวลำพู

ผู้ที่เขายังศรัทธาในความเชื่อลักษณะแบบนี้เนี่ย จะต้องยังไงต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ครับ
บอกเลยว่าก็ฝากเรื่องไปสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดูหน่อย
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
ถ้าหากว่าที่นั่นเขายังมีความเชื่อในลักษณะแบบนี้อยู่

ถ้ามีคนทำตามปฏิบัติตามแล้วเกิดเหตุแบบนี้อีกเนี่ย

แล้วเครื่องพวกนี้ยังอยู่ไหมรูปปั้นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวทีมข่าวทัศน์ทีวีเราตามเรื่องนี้ให้ต่อครับ